พอดีมีคนไปเห็นข้อสอบอะค่ะ

ที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ
เวลามีการออกข้อสอบก็จะมีการยกตัวอย่างเนาะ

ข้อสอบข้อ นี้คุณผู้ชมลองดูนิดนึง Facebook ที่ชื่อว่านาทีดีกรีเพชรโพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าเป็นข้อสอบปลายภาคโรงเรียนหนึ่งเป็นข้อสอบ choice นะคะ ก็ไก่ขอไข่คอควายงองูคุณผู้ชมดูชื่อนะ ข้อที่สามสิบถามว่าบุคคลใดต่อไปนี้ อ๋อเหรอครับ อ่าครับอ่า
เป็นคนมีจิตอาสาหรือจิตสาธารณะมากที่สุด จิตอาสาหรือจิตสาธารณะมากที่สุด
ก็ไก่จุ๋มจิ๋มจัดงานศพลูกสาวตัวเอง อุ้ย
ขอไข่แอนนา นำชาวบ้านช่วยงานศพเพื่อน อ่า อ่า
คอควาย กระติก ตักแกงใส่ถุงกลับบ้าน กระติก สี่คูณเก้าคงเป็นเอ้ย
หกคูณเก้าขนาดถุงอะไรอย่างนี้ ใช่ตักแกงใส่ถุงกลับบ้าน
ใครที่จิตอาสามากที่สุดคะนักเรียนคะตอบหน่อยค่ะ

ใช่ไงคะคนก็เลยบอกว่าโอ้โหข่าวนี้มันกระแสแรงมากเลยนะ
คุณครูออกข้อสอบได้ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันมากเลย
ข้อกอไก่นี่ชื่อจุ๋มจิ๋มนะ
แต่คุณแม่คุณแตงโมชื่อเล่นชื่อชื่อแม่จิ๋ม

ไม่เกี่ยวค่ะแอนนาก็ชื่อเพื่อนคุณแตงโม กระติกปออย่างนี้

ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วเขาออกข้อสอบกันอย่างนี้จริงเหรอ
คือความจริงแล้วช่วงนี้เนี่ยคุณครูหรือว่าอาจารย์เวลาออกข้อสอบเนี่ย
จะนำความรู้รอบตัวมาประกอบกับข้อสอบด้วย
ใช่ค่ะเขาก็เลยโอ๊ยแล้วมาโพสต์กันแบบนี้ข้อสอบรั่วหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้
สอบไปแล้วสอบไปแล้ว

ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปนะฮะที่โรงเรียนเทศบาล๑

คุณครูพานุพงศ์นันทเซนเป็นคุณครูที่โพสต์ภาพนี้นะครับ
นี่วันนี้ก็มาคุมสอบนักเรียนที่โรงเรียน

คุณครูบอกว่าภาพข้อสอบเนี่ยมันเป็นตัวเลือกคำตอบในแต่ละตัวเลือก

เป็นการสมมุติชื่อในตัวเลือกคำตอบของข้อสอบ
ก็เลยเอาข่าวนี่แหละเอาชื่อจากคนในข่าวเนี่ย
เอามาออกข้อสอบให้สอดคล้องกับสถานการณ์
ฝึกให้นักเรียนติดตามข่าวสารนักเรียนจะได้วิเคราะห์อะไรพวกนี้ด้วย
ข้อสอบนี้นะครับคุณครูพานุพงศ์บอกว่าเป็นของชั้นป๕
วิชาภาษาไทยเป็นการสอบเก็บคะแนนปลายภาคเรียน
พอโพสต์ไปเนี่ยไม่คิดเหมือนกันว่าโอ้โหกระแสในโลกออนไลน์จะมาเยอะขนาดนี้

ว่าคุณผู้ชมตอบถูกหรือเปล่า เดี๋ยวรอครูพานุพงศ์เฉลย

สรุปเฉลยหน่อยนะฮะใครตอบข้อไหนเอาไว้
ครูพานุพงศ์บอกว่าคำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ ค่ะ
แอนนานำชาวบ้านช่วยงานศพเพื่อน
เพราะถามเป็นเรื่องของจิตสาธารณะจิตอาสา